คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่หลายคนขวัญภาวะเลยทีเดียว
ถึงกับอกสั่นขวัญแขวนนั่งไม่ติดเก้าอี้
งดขายลอตเตอรี่หรือเปล่า เพราะว่ามันมีคนติดเชื้อ ครับ
แผงค้าที่จังหวัดเลยซึ่งตรงนี้มันเป็นแหล่งใหญ่เลยแหละ
คนก็เลยตกใจว่าเอ๊ะแล้วงวดนี้ฉันจะได้ลุ้นไหม

เรื่องนี้มีความชัดเจนออกมาแล้วนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย
กรรมการและโคศกคณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
ยืนยันนะคะว่าไม่เลื่อนประกาศผลสลาก
ยังคงออกรางวัลตามปกติแน่นอนค่ะ
เพราะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยยังสามารถดำเนินการออกรางวัลได้
ไม่ได้มีคำสั่งรัฐบาลในการล็อกดาวน์ทั้งประเทศ
ห้ามหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งดำเนินการในเรื่องต่าง
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่จำกัดแค่ในบางพื้นที่เฉย
เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องมีการเลื่อนการออกรางวัลจริงเนี่ย
มันจะต้องมีเงื่อนไขอื่นประกอบกันมากกว่านี้

นี่อาจารย์ธนวัฒน์ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปถึงทุกทุกท่านนะฮะเพราะว่าเมื่อการระบาด รอบที่แล้วรอบแรกเนี่ย
ต้องเลื่อนการออกรางวัลไปหลายงวดอยู่เหมือนกัน

แต่อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าถ้าจะเลื่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ต้องคือนี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับสามเงื่อนไขตรงนี้นะฮะ
คือสลากนี่โอ้โหงวดนั้นเหลือเยอะเยอะเหลือเกิน
เยอะจนแบบผู้ขายเขาเดือดร้อนอะ

ต้องเลื่อนไปก่อนให้เขาขายต่ออย่างเงี้ยนะฮะ
มีการประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศ

มีการประกาศ เฉพาะพื้นที่ ก็คือจังหวัดนนทบุรีที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ซึ่งไม่มีนะยืนยันว่างวดนี้ไม่เลื่อน
งวดนี้จะออกรางวัลสามสิบธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ

หนึ่งมกราคมสองห้าหกสี่นะฮะงวดนี้ออกก่อนก่อนที่จะถึงวันหยุดทำการ
ทีนี้แต่หลายคนก็ยังเป็นกังวลอยู่เหมือนกันว่าเอาแล้วที่บอกว่ามีผู้ค้าสลากที่เลยติดนี่มันยังไง
อืม คือเมื่อวานนี้ค่ะสาธารณสุขจังหวัดเลยเนี่ย
เขาแถลงบอกว่าพบผู้ติดโควิดรายแรกของจังหวัดเลยเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ไปขายที่ตลาดกุ้งจังหวัดสมุทรสาครค่ะคือเธอเนี่ยเป็นชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ไปขายลอตเตอรี่แล้วก็กลับมาบ้านไม่ได้แสดงอาการอะไรแต่สุดท้ายเธอก็ติดโควิดนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายแล้วก็มีผู้ข้างเคียงสัมผัสอีกประมาณสามสิบสองรายค่ะ
นี่นี่นี่คือแถวหมู่บ้านของแม่ค้าลอตเตอรี่รายนี้นะคะที่สำนักสลากบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องน่ากังวลมาก
เพราะว่ามันไม่ได้ติดในแผงค้าสลากไงคือเขาเนี่ยไปขายที่สมุทรสาครแล้วเขาก็ติดกลับมา
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ติดเชื้อรายนี้นะคะเป็นบ้านที่บ้านห้วยทอง
ก็พบว่าบรรยากาศในหมู่บ้านค่อนข้างเงียบเหงาค่ะผู้สูงอายุแม่บ้านเด็กนักเรียนไม่มีใครออกจากบ้านเลยนะ
เนี่ยค่ะทุกคนก็คืออยู่ในบ้านส่วนอันนี้คือบ้านของผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้า
ก็จะมีการเอาเชือกฟางสีแดงมาขีดกั้นเอาไว้ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของผู้ป่วย
ก็ไม่ให้คนเข้าไปค่ะก็คือเขียนว่าห้ามเข้าบริเวณนี้เด็ดขาด
มีสามีแล้วก็น้องชายของผู้ป่วยที่ติดโควิดกักตัวปิดประตูอยู่ในบ้าน
เวลาที่ต้องการอาหารหรือสิ่งจำเป็นเนี่ยก็จะใช้วิธีโทรบอกให้ญาติเอาของมาให้
ก็คืออาจจะวางเอาไว้แขวนเอาไว้หย่อนเอาไว้แล้วเดี๋ยวเขาเดินออกมาหยิบของเข้าไปเอง
ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะเพราะว่าเขาเป็นผู้ผู้ใกล้ชิดที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะติด
นางสายพินสรสิทธิ์ อสมประจำหมู่บ้านก็บอกนะคะว่า
แต่เขาก็ถือว่าอาจจะเสี่ยงก็ได้กลับมาเนี่ยเขาก็ตัดสินใจกักตัวกันทั้งหมดเลย
ครับนี่อีกไม่กี่วันก็สามสิบแล้ว